เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวกันไปจำได้ไหมคะ

คือผู้ชายคนหนึ่งมีแฟนแล้วเลิกกันไปแล้วห้าปี
ผู้หญิงไปมีแฟนใหม่แล้วพอไปเห็นในเฟซบุ๊คว่าผู้หญิงมีแฟนใหม่
ก็ไม่รู้อารมณ์ไหนอะค่ะไม่พอใจแบบไม่ได้อะ
ก็เลยไปหาเรื่องแฟนใหม่ของผู้หญิงท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊ก
สุดท้ายไปมีเรื่องกันจริงแทงกันจนถึงขั้นบาดเจ็บ
ล่าสุดรวบตัวมือแทงได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ หกสิบทับสามสิบ
หมู่สามตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
นายวรชัยสุขพิรมวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์นะคะ
ถูกนายสุกรีเจริญศักดิ์แล้วก็พวกอีกหนึ่งคน
ใช้มีดปลายแหลมแทงเข้าบริเวณสีข้างด้านซ้าย

สาเหตุเบื้องต้นเกิดจากสองฝ่ายท้าทายกันทางเฟซบุ๊ก
ซึ่ง นายสุกรีเนี่ยคือแฟนเก่า
นายสกรีเนี่ยคือแฟนเก่าของแฟนเขา

ทีนี้ตำรวจรวบตัวนายสุกรีได้เมื่อวานนะคะ
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็รวบมีดได้ด้วยนี่นี่อันนี้คือ
คือเขาท้าทายกันในเฟซบุ๊กในแชทในแมสเซ็นเจอร์นะ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีดันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
สอบสวนเบื้องต้นแล้วไม่ใช่เรื่องหึงหวงนะ

ไอ้แฟนเก่าแฟนแฟนเก่าแฟนแก๊งแฟนเก่ากันเนี่ยนะ

ประเด็นที่ถึงขั้นมาตีรันฟันแทงกันเนี่ย

เป็นเพื่อนกันทั้งในโลกความจริงและในโลกเฟซบุ๊ก
แต่ช่วงหลังท้าทายด่าทอกันบ่อยครั้งมากในโลกออนไลน์
ก็เลยมีเรื่องราวใหญ่โตถึงขั้นนัดมาตีกันแบบ
เป็นว่าเป็นเพื่อนกันแต่ดันไปมีผู้หญิงคนเดียวกัน
นายสุกรีก็ บอกขณะที่ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะว่า
นายวรชัยมาด่าเขาทางเฟซบุ๊ก

ขออนุญาตที่เราเซ็นเซอร์

คำว่าโสเพณีแต่เป็นคำที่แรงกว่านั้นนะคะ

ส่วนเรื่องความหึงหวงไม่มีไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
เพราะว่ามันห้าปีแล้วมันจบไปนานมากแล้ว
แต่ประเด็นก็คือว่าที่เขาไปเจอเนี่ยเขาอยากจะถามว่า

แต่พอมาถึงเนี่ยเขาบอกว่านายวรชัยคว้าเหล็กมาตีเขาก่อน
เขาก็เลยชักมีดพกที่แทงอยู่เอ่อที่ที่พกอยู่เนี่ยแทงสวนไป เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็ถือไม้ถือเหล็กรอผมครับ แล้วพอผมเดินเข้ามาเขาก็จะเขาตะโกนบอกว่ามึงก็เข้ามาดิแน่แน่จริงมึงเข้ามาดิ แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปที่บ้านครับ ตีผมเสร็จแล้วก็แทงผมครับ แล้วผมก็หลบหันหลบมาอย่างนี้ครับเพื่อจังหวะผมฟักมีดพอดีครับ
หลังจากที่มีการแถลงข่าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะตำรวจก็คุมตัวนายสุกรีไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
อ่า